คนไทยทุกคนโปรดทราบต่อไปนี้เวลาจะคุยกับคุณแม่
คุณแม่ของคุณแตงโมเนี่ยห้ามพูดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ

เมื่อก่อนเนี่ยให้อภัยปโรเบิร์ตกี่เปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
กติกกี่เปอร์เซ็นต์ยังไม่ให้อภัยแซนห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ได้แต่ต่อไปนี้ห้ามพูดนะคะ
เมื่อวานนี้ทนายเดชากิติวิทนานันต์นะคะเราก็ไปถามเหมือนกันว่า
คุณแม่หายไปจากหน้าสื่อเลยนะคุณแม่เป็นยังไงบ้าง

แต่ยังเป็นห่วงเรื่องของคดีคุณแตงโมนี่แหละแต่ก็ไม่เครียด
เครียดถึงขนาดขั้นที่ว่ามีเวลาว่างก็ร้องเพลงนะคะ
ตอนนี้คุณแม่สบายดีแต่ยังมีข้อสงสัยต่างที่เกิดขึ้นแทบทุกวันนั่นแหละ
ก็สอบถามไปทางตำรวจแล้วก็มีการประสานงานกันตลอดเวลานะคะ
คือคุณแม่ก็ย้ำตลอดแหละค่ะว่าช่วยให้ทนายเดชาช่วยหน่อย
อะไรที่แม่ติดใจสงสัยให้ทนายเดชาเป็นตัวกลางถามตำรวจให้หน่อยนะคะ
เรื่องของการสลับเรือคาบเลือดบนเรือ บาดแผลเล็ก
อันนี้ทนายเดชาบอกว่าคุณแม่ก็สั่งผมให้ไปถามตำรวจในฐานะทนายส่วนตัวของคุณแม่นะคะ
ผมก็ทำตามอย่างเคร่งครัด
ทีนี้คุณผู้ชมพอเราถามถึงคุณแม่แหมพอไม่ได้ยินเสียงคุณแม่

นายเดชานี่แหละค่ะเป็นคนต่อสายเป็นสะพานบุญให้
ต่อสายให้นักข่าวได้คุยกับคุณแม่นะคะ
เพราะว่าแม่ไม่ค่อยออกสื่อช่วงหลัง
ก็มีนักข่าวมีนักข่าวคนหนึ่งไปสอบถามคุณแม่

คุณแม่คุณแม่ยังเชื่อมั่นการทำงานของตำรวจไหม

ปรากฏว่าคุณแม่ออกอาการเคืองนิดหน่อย ปรี๊ดเลย

ตอนนี้ ให้ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะ ครับ ในความเชื่อมั่นครับคุณแม่

จะมีจุดไหนที่คุณแม่พนิดาจะเคืองได้บ้างอะพี่ปุ้ย
ก็ไปถามเป็นเปอร์เซ็นต์ไงเชื่อมั่นตำรวจไหม
ยังเชื่อมั่นตำรวจไหมแล้วเชื่อมั่นกี่เปอร์เซ็นต์
คุณแม่ก็เลยถามกลับมาทำไมทำไมต้องถามด้วยคำถามแบบนี้

ต้องมาถามเป็นเปอร์เซ็นต์เอาจริงแต่ว่าก่อนหน้านี้
คุณแม่คุณแม่ต้องยอมรับว่ามันเป็นกิมมิคของคุณแม่ไปแล้ว
เรื่องถามเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้อภัย

แต่เอาล่ะในเมื่อคุณแม่ไม่สบายใจจะให้ถามเป็นเปอร์เซ็นต์
เราก็จะไม่ถามเป็นเปอร์เซ็นต์หลังจากนี้นะคะ
แต่คุณแม่มั่นใจในการทำงานของตำรวจเต็มที่

อุ๊ย ลืมไป